พยาวเขาเชื่อว่ากบที่มันออกขามาเยอะแยะมากมายเนี่ยจะมาให้โชคครับ
กี่ขา ปกติมันมีแค่สี่ใช่ไหม
แต่ที่นี่จัดไปถึงหกมันเยอะเกิน
อาจจะต้องเปลี่ยนการละเล่น
เป็นยังไง เป็นแบบ
จากที่เล่นกันได้เต็มที่สี่

ก็ดีนะ ไม่ดี

ไปดูกบไปที่บ้านเลขที่นี้ครับคุณผู้ชมครับ
บ้านเลขที่สามสองศูนย์ตำบลบ้านต่ำอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
นี่นักข่าวคู่ซีเมืองพยาวหยิบขึ้นมาให้ดูเลย
จับขึ้นมาเลย มีกี่ ขาดูดิ อุ้ยเป็นพวง
หลายอุ้ยหนึ่งสองสามสี่หก
หกใช่ไหมล่ะโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนั้น
เขาบอกว่าไอ้ขาที่มันเพิ่มมาน่ะ
มันมาจากขาหลังของเจ้ากบตัวนี้ที่อยู่ด้านขวา
มีเพิ่มมาอีกสองรวมจากที่มีปกติอยู่แล้ว
สี่ก็กลายเป็นหก น่าอัศจรรย์ใจ ไปถามเจ้าของฟาร์มดีกว่า หกเลยค่ะ
คุณทวีศักดิ์ปิงวงเจ้าของฟาร์มวัยห้าสิบสามปี
เล่าว่าทำฟาร์มเพาะพันกบมานานกว่ายี่สิบปี
ไม่เคยเจอกบแปลกแบบนี้มาก่อน
หกขาปกติเจอแค่สี่ขาเท่านั้นแหละ
เชื่อว่ามาแบบแปลกประหลาดแบบนี้เลี้ยงไว้ก่อน
เผื่อว่ามันจะให้โชคให้ลาบก็ว่ากันไป

เหรอ ไม่ขายนะ

ไม่สิค่อยเล่นมุกนะ

ทีนี้เขาก็บอกว่าชาวบ้านที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชค

ว่างวดนี้น่าจะได้ของดีของเด็ดกลับมา

ทางพันธุกรรมของกบเราก็เคยเล่ามาแล้ว
โผล่พวดออกมาห้าขาบ้างหกขาบ้างก็มี
เพราะฉะนั้นถ้ามีหกขาแบบนี้แนะนำนะฮะ

แต่นี่มันเป็นขาที่ปกติ